มาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดกาลสินเป็นเหตุสลดค่ะ
ผู้หญิงคนนึงเขาอายุสามสิบสามปีแล้วเขาท้องได้เจ็ดเดือนแล้วนะ
เขาเสียชีวิตอยู่ในห้องคือแบบนอนเสียชีวิตอยู่ในห้องเนี่ยค่ะ ครับ
ถามเพื่อนของเขาเขาบอกว่าก่อนหน้านี้
ผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาไปกินเหมือนกับเป็นหอยดอง
แล้วก็ปวดท้องไปหาหมอ
หมอบอกว่าน่าจะเป็นโรคกระเพาะให้ยามากิน
เขาก็กินยาแล้วก็กลับมานอนสุดท้ายเสียชีวิตเนี่ยคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในห้องพักแห่งหนึ่งที่เขตเทศบาลเมืองจังหวัดกาลสินค่ะ
ตำรวจพร้อมด้วยแพทย์และเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปตรวจสอบนะคะ
นางสาวเอมออนโสพันโตอายุ สามสิบสาม ปีท้อง เจ็ด เดือนนะคะ เสียชีวิตอยู่ในห้องพัก สภาพศพคือนอนคว่ำหน้าอยู่บนที่นอน ทีวียังเปิดค้างอยู่เลยนะคะ ภายในห้องไม่มี
ร่องรอยการต่อสู้ไม่มีร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สินไม่มีแผลตามร่างกาย
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายด้วยค่ะ
หมอไม่ได้ระบุสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
คือญาติเขาบอกว่าถ้าติดใจสงสัยก็จะต้องส่งไปให้แพทย์นิติเวชตรวจอย่างละเอียดเพิ่มเติม
เพื่อนของนางสาวเอ็มออนผู้เสียชีวิตเขาให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ค่ะ
นางสาวเอ็มออนเป็นชาวจังหวัดมหาสารคาม
สามีทำงานอยู่ที่อุดรธานีก็ทำงานอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ
ตำแหน่งพนักงานบัญชีธุรการ
ก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้นางสาวเอ็มออนผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เขาไปกินหอยดองกับเพื่อน
เสร็จปุ๊บตอนเย็นปวดท้องก็ไปหาหมอ
หมอบอกว่าเป็นโรคกระเพาะให้ยามากิน
พอช่วงค่ำยังไม่หายอาการไม่ดีขึ้น
ไปหาหมออีกเป็นรอบที่สองแต่ครั้งนี้

พอไปพบแพทย์แล้ว แพทย์ก็ยังบอกว่ายังไม่รู้สาเหตุว่าเป็นอะไร
แต่เบื้องต้นคาดว่าจะเกิดอาการเหมือนกับแพ้อาหารอย่างรุนแรง
แล้วก็ท้องเสียจนทำให้อาจจะถึงขั้นช็อกและเสียชีวิตอย่างนี้ค่ะ

เสียชีวิตนะคะ
หาจักโมงครับ ไปหาช่วง ช่วงบ่ายไหมค่ะ เพราะว่าเป็นบ่ายอะล่ะค่ะพาไปหาหมอกับแกกับว่าหมอเป็นกระเพาะ ไปหาหมอหมอก็ให้ยากระเพาะมา อืม
ตอนหกโมงแลงแกก็ออกไปอีกไปหาหมอ แกไปเองแต่บ่ได้พาไป หกโมงแลง
คือไปคนเดียว ปก จ้ะไปคนเดียว

ก็เฮ็ดงานอยู่นำกัน อืมแต่คือ
อยู่ก็อยู่คนเดียว แกก็อยู่คนเดียวจ้ะ จาก

เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกรั

เมืองกาลสินนะคะบอกว่าตัวผู้เสียชีวิต
เขาซื้อหอยดองมากินกันกับเพื่อนจาก
นั้นปวดท้องแล้วท้องเสียค่ะคือ
องเสียเข้าห้องน้ำอยู่หลายครั้งจนช่วงเช้า

ห้องก็เลยปีนดูบริเวณช่องลมพบว่าเสียชีวิต
แล้วแล้วก็เพื่อนของผู้ตายก็บอกว่า

ดอง นะคะแล้วก็สาเหตุเนี่ย ครับ
เบื้องต้นคุณหมอบอกว่า

เป็นพิษอย่างรุนแรงมีอาการ
ท้องเสียจนทำให้เกิดอาการ
ช็อกจนเสียชีวิตค่ะ

ไม่ได้ติดใจสงสัยสาเหตุการ
เสียชีวิตในครั้งนี้ค่ะก็ส่งศพไป

ต่อไปนะคะ คือที่ระบุว่าอาจเป็นโรค
ภูมิแพ้อาหารเนี่ยนะ

ที่หลังจากเสียชีวิตแล้ว
แต่ทีนี้ทางญาติเขาไม่ได้ติดใจ

ที่เพื่อนบอกเนี่ยบอกว่าตอนที่ปวด

น้ำมากเสียเกลือแร่อย่างนี้มันถึงขั้นช็อกและเสียชีวิตได้จริง